ต่อเนื่องกันที่โคราชเลยค่ะมีโจรตระเวนลักทรัพย์ตามหอพักอีกเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกเหมือนกันค่ะจับภาพชายต้องสงสัยนะคะ
เดินเข้ามาในหอพักซอยมหาชัยกลางเมืองโคราช
ไปเดินหมุนลูกบิดลองเปิดประตูห้องแต่ละประตู
ก่อนเข้าไปรักทรัพย์ในห้องพักที่ไม่ได้ล็อกค่ะ
นางสาวกรยากรทีสะคูนักศึกษามหาวิทยาลัยในจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองนครราชศรีมา
เอาภาพวงจรปิดนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊คไว้ด้วยบอกว่า
ช่วยตามหาตัวคนร้ายหน่อยเข้ามาขโมยเงินสดสามพันบาท
และไอแพทที่มีข้อมูลการเรียนของเธอไป
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันจันทร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
อาบน้ำในห้องน้ำแต่ว่าไม่ได้ล็อกประตูหน้าห้อง
เพราะกลัวเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันจะเข้าห้องไม่ได้

ก็ยังคิดว่าเอ้าเพิ่งมาทำไมเพื่อนกลับออกไปอีกแล้วล่ะ

ก็เห็นผู้ชายที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
สูบบุหรี่อยู่แล้วบอกว่าเข้าห้องผิดอีกแล้ว

พอมารื้อดูในห้องก็ปรากฏว่าทั้งเงินทั้งไอแพดเนี่ยหายไปหมดแล้วนะคะ

ถ้าใครเจอไอแพดหรือว่ามีร้านไหนรับซื้อไว้เนี่ย
แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ด้วย
คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนกันอีกค่ะ